มาดูกรณีเรือประมงโชคมลินีสองค่ะที่ถูกพายุโซนร้อนปลาบึกซัดจนเรือถล่มเรือล่มนะคะขอ
แล้วก็เรือล่มเนี่ยตอนจอดหลบพายุอยู่ในพื้นที่อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
มีลูกเรือประมง ศูนย์หายในทะเลนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจอแล้วหนึ่งศพลอยมาติดอยู่ที่ชายฝั่งแหลมตาชี
ส่วนอีกหนึ่งคนยังอยู่ระหว่างการค้นหา
เจ้าหน้าที่นำศพนายปราโมทวงสุวรรณช่างเครื่องเรือประมงโชคมลินีกลับเข้าฝั่ง
เพราะว่าจมน้ำเสียชีวิตเรือลำนี้ถูกพายุโซนร้อนปลาบึกซัดเรือจมกลางทะเล
บริเวณอ่าวปัตตานี ตำบลแหลมโพอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
แล้วก็ลอยมาติดอยู่ที่ชายฝั่งแหลมตาชี
หนึ่งในลูกเรือที่รอดชีวิตเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตัวเองพร้อมลูกเรืออีกห้าคนเดินเรือจากสงขลา
ออกหาปลาตั้งแต่สามสิบธันวาคม
พอมาถึงปากอ่าวปัตตานีสี่มกราคมเวลาประมาณตีสอง
ก็ได้รับแจ้งว่ามีพายุเข้า
ขณะที่แล่นเรือเข้าไปจอดแล้วก็ทิ้งสมอ
เพื่อที่จะหลบคลื่นสูงและลมแรงนะคะ
แล้วเขาก็ใส่เสื้อชูชีพกันด้วยนะคะ
แต่ว่าคลื่นสูงมากค่ะพัดจนเรือจม
ลูกเรือทั้งหมดหกคนตกทะเลแต่ว่าสี่คนเนี่ย
เขาว่ายน้ำเข้าฝั่งแล้วก็มีคนมาช่วย
ส่วนผู้เสียชีวิตคาดว่าโดนคลื่นลมทะเลตีจนสำลักน้ำ
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
ส่วนลูกเรืออีกหนึ่งคนตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ
คาดว่าศพอาจจะติดอยู่ในทะเล
ซึ่งจะมีการประสานนักประดาน้ำงมหาศพกันอีกครั้ง
ส่วนการกู้เรือที่จมตอนนี้ต้องรอให้สภาพอากาศ
กลับเข้าสู่สภาวะปกติก่อนค่ะ
อืม อ่านี่เพิ่งกลับมาจากกลางทะเลเลย

มาถึงตีสองคืนที่ผ่านมานะครับ